ตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อนซึ่งเราคาดการณ์กัน
แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร
เพราะว่าเหตุการณ์ที่ออกมาเนี่ยทั้งสองฝ่ายเคลียร์กันแล้ว

ก็คือเป็นกรกฐไปยื่น
เรารายละเอียดให้ฟังนะครับว่าจริงแล้วทั้งสองฝ่ายตกลงกันแล้ว
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับการจัดการแข่งขัน

ถ้าเกิดว่าเราได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพนะครับ

เรื่องนี้มันเกิดจากคณะรัฐมนตรีนะครับ

เราควรจะเสนอตัวในการเป็นเจ้าภาพ
จัดการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกนะครับ

แล้วก็อยู่ในแผนงานที่จะอนุมัติออกมา

แบ่งเป็นปีละ๑๐๐ล้านบาทในการแบ่งจ่าย

แล้วก็มอบอำนาจให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย

ว่าจะไปหาใครมาจัดการแข่งขันอีกทีหนึ่ง
จากนั้นกรกฐก็เปิดให้ภาคเอกชนเนี่ย

ในการประมูลดำเนินการแย่งสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพ
ก็เสนอแผนไปที่ดอลน่าสปอร์ตผู้ถือลิขสิทธิ์ดังกล่าว
แล้วก็สุดท้ายนะครับบริษัทบุรีรัมยูเนเต็ด

บอกว่าจะขอนำสิทธิ์ในการเจรจาเรื่องนี้กลับมาดูแลเอง
ก็ให้ผลว่ามันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ
คือการกีฬาถ้าเกิดไปในฐานะของตัวแทนรัฐบาล

ดังนั้นก็คิดว่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันแล้ว
เพราะว่าทางคุณสกลวรรณพงศ์

ก็ให้สัมภาษณ์มาบอกว่าตกลงกับคุณเนวินเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวตอนที่เสนอตัวในการจัดการแข่งขันเนี่ย
ผมก็เชื่อว่าบริษัทบุรีรำเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้ว
ด้วยสนามด้วยประสบการณ์ในการจัดการแข่งขัน

ได้บุรีรำมันเดียวเนี่ยผมยกเลิกเลย
ผมยกเลิกนะครับบอกว่าไม่ได้หรอก
สำหรับอื่นจริงอยู่บุรีรำอาจจะสู้

เพราะฉะนั้นถ้ารัฐไปเนี่ย
ผมถามว่าความมั่นคงเนี่ยอะไรดีกว่ากัน
ความเชื่อมั่นระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐไป
ความเชื่อมั่นและความมั่นคงที่เราพูดถึงนี่
ก็คือว่ามันจัดแน่นอน

เรามีความประสงค์โดยที่
รัฐบาลไทยของเราเนี่ยให้การสนับสนุน

ถ้าเป็นการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นคนไปบิด

ทั้งเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวทั้งเรื่องที่พัก
คือบุรีรำก็พร้อมแหละแต่พัทยาอาจจะพร้อมมาก

ก็พัทยาเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว
นะครับด้วยสถานที่เรื่องของบรรยากาศต่างที่เรารู้กัน

แต่มาตรฐานสนามจากการแข่งขันผมเชื่อว่าไม่ได้เป็นรอง
ดังนั้นก็อาจจะต้องถอยกลับมาคิดกันอีกทีหนึ่งว่า
จะเปิดประมูลอีกทีไหมที่จะให้ทั้งพัทยาบุรีรำหรือว่าที่อื่น
มายื่นกันบิดอีกที แต่ก็มีเสียงของท่านผู้ว่าเหมือนกันนะลองฟังเสียงกันดูค่ะ ที่อยากจะเสนอตัว
ดูความเป็นมาตรฐานก็ตอนนี้ก็ต้องยกให้บุรีรัมย์
อันนี้ต้องตอบเขาชัดเจน ต้องตอบดอนน่าสปอร์ตด้วย
ว่าเราจะใช้สนามไหนเขาต้องถามแน่นอน
เพราะต้องเป็นสนามดีที่สุดเท่านั้นไม่งั้นก็เสียเกมของเขา
แล้วตอนนี้เราก็มองไปที่บุรีรำที่ดีที่สุด
ชัดเจนแล้วนะเพราะว่ามีหลายฝ่ายคาดการณ์ที่พิชชี่บอกว่าพัทยาหรือเปล่า
แต่สุดท้ายพอบิดกลับมาพอเราได้เป็นเจ้าภาพแล้วเนี่ย

ย้ำอีกครั้งการเสนอแผนในการเป็นเจ้าภาพนะครับ สองถึงหก มิถุนายน
ใกล้แล้วนะครับที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีก็จะเดินทางกันไป
จะมอบสิทธิ์จัดการแข่งขันให้สองประเทศ
เสนอตัวมาตอนนี้ สี่ ชาติ มีไทย อินโดนีเซีย คาซัคสถาน แล้วก็อีกหนึ่งชาติคือฟินแลนด์
ประกาศผลให้ทราบนะครับก็จะลงในปฏิทินการแข่งขันปี สองพันสิบ
ก็คือปีหน้าเริ่มจัดการแข่งขันเลยถ้าเกิดปิดกันได้
ซึ่งจากกระแสข่าวที่ออกมาทั้งหมดและเป็นกกทที่สุดท้ายไปบิดเอง
ทางบุรีรำก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะ
เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีการแจ้งอะไรออกมา
ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการชี้แจงผ่านแฟนเพจเฟซบุ๊ก
คือไม่มีคนไปถามด้วยแหละแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการชี้แจง
คือทางฝั่งของการกีฬาเดี๋ยวดูภาพหน่อยนะครับ
คือการกีฬาเขาก็บอกแล้วว่าเขามีการพูดคุย
กับทางฝั่งของบริษัทบุรีรำแล้วนะครับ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
แต่ก็อย่างที่คาดการณ์กันค่ะว่าอาจจะชี้แจงผ่านทางแฟนเพจนะคะ
ซึ่งก็น่า จะเร็วๆนี้แหละติดตามช่องทางนี้ได้

คือเรื่องของมาตรฐานในการจัดการแข่งขัน

ต้องตอบที่เมืองมิลานอยู่แล้วว่า
อย่างน้อยอันนี้เป็นสนามอันดับหนึ่ง

มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าบรรยากาศต่างอย่างที่เราทราบกัน

ที่มีบรรยากาศที่แฟนหลายคนเรือนแสน

รวมถึงคนบุรีรำเอง
เขาก็ยินดีต้อนรับกับการแข่งขันกีฬาทุกประเภทเลยนะ

เขาบอกว่าคนบุรีรำน่ารักมากวิ่งมาราทอนไป

คือขอให้ได้สิทธิ์มาที่ประเทศไทย

เรื่องของคุณภาพแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยว